ตอนนี้จะพาไปหาของอร่อยทานเมนูนี้ยิ่งใหญ่มาก

ไปกินพร้อมกันในช่วงตลอดกิน
นี่เห็นไหมเมนูข้าวแตน

ลักษณะแบบนี้ที่หลายคนคุ้นเคยนั่นแหละค่ะ

น่ากินนะคะเขาทำกันเป็นเหมือนกับว่าในชุมชน
โอ้เป็นวงใหญ่มากเลยอะ เออดี แผ่นใหญ่อะกินแล้วจุกๆไปเลย นะคะไปที่บ้านเกษตรพัฒนาหมู่แปดตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากนะคะ

คุณวิไลหมวกโค้งสูงอายุหกสิบปี ป้า ปลาหมึกนะไม่ใช่ปลาหมึกนะ
ป้าชื่อหมึกป้าหมึกเนี่ยบอกว่าเคยทำอาชีพทำไร่ปลูกผัก
แต่ว่าต้นทุนในการปลูกผักเนี่ยมันแพง พวกปุ๋ยพวกยาต่าง ค่ะ
ผลผลิตราคาเองที่ได้มาก็ตกตามป้าเลยเปลี่ยนแนวเลยค่ะ
มาทำข้าวแตนขายแต่กว่าจะขายดิบขายดีในวันนี้ลองผิดลองถูกมา
จนได้สูตรที่เป็นเคล็ดลับนะคะและป้ายังบอกด้วยเคล็ดลับในการทำข้าวแตนให้มีรสชาติอร่อยเนี่ยก็คือ
การนำข้าวเหนียวเขี้ยวงูหรือข้าวเหนียวพันกอขอหกมาล้างน้ำถึงสามน้ำ

แล้วก็น้ำที่สี่จะต้องหมักทิ้งเอาไว้ประมาณสักห้าชั่วโมงค่ะ
พอได้แล้วก็นำมานึ่งประมาณสิบนาทีนะคะก่อนจะนำมานึ่งต้องให้ข้าวเหนียวนั้นแห้งก่อนนะเพราะว่ามันผ่านการ
แล้วเนี่ยก็ต้องใช้ไฟแรงในการนึ่ง ระหว่างการปั้นให้เป็นวงแบบนี้ก็ต้องใช้เตาอีกลูกหนึ่งนะคะ ครับ
ก็คือใช้เตาไฟทำความร้อนนะให้มันมีความร้อน
อ่อนๆข้าวเหนียวจะได้มีความอ่อนตัวปั้นได้ง่าย ค่ะ
ฟังแค่นี้แล้วก็ปวดหัวแล้วนะ ใช่ไหม

เอาไปตากแดดสองแดดสิคะ

จะเอาข้าวมาปั้นแล้วตากแห้งได้เลยไม่ใช่ ไม่ได้
สะดวกก็ซื้อกินเอาเถอะอย่าไปทำเลย ถุงละยี่สิบห้าเองค่ะคุณ
เฮ้ยดิฉันเคยทำ ตอนเด็กๆแต่ว่ารู้ไหมมันยากตรงไหน นะ เป็นไง
เออเวลาข้าวแต่นที่ที่เราตากไว้แล้วเราเอาเอาน้ำมาหยอดข้างบนอะ ค่ะ
มันลงมือ มันลงรูไปโดนมือล่าง แล้วตอนที่หยอดอะมันทำไม
แล้วมันน้ำมัน มันร้อนมันก็ลวกนะจ๊ะอันนี้พูดจริง
ใช่ ทำไม่เป็นตอนเด็กทำกับคุณยายใช่ไหม
แล้วก็อย่างนี้ตุ๋มลงไปอะจาก ร้องจากเลยนะ

ถุงละยี่สิบห้าแล้วได้ตั้งสามแผ่นใหญ่

ใช่แล้วถ้าหากคุณจะซื้อไปขายต่อนะเขามีแบบขายส่งด้วย

ติดต่อไปเลยนะ ศูนย์ แปด ห้า หก ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง หก ห้า ป้าหมึกค่ะ